ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ก็พูดคุยกันเยอะนะครับก็คืองานแต่งงานที่เกิดขึ้นที่รัชบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้ก็มีคลิปที่เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์เป็นภาพของเจ้าสาวคนหนึ่ง ค่ะ
ในชุดเจ้าสาวสวยฉละนะครับ ขึ้นไปบนเวทีงานเขาจัดกลางวัน
แล้วก็ประกาศ ขอโทษแขกเรือทุกคนเพราะว่า เจ้าบ่าวไม่มา
คงจะรัก เดี๋ยวลองฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ ให้เจ้าสาวคนนี้ เหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้นะคะหนูก็ไม่ทราบมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้นแบบนี้ เชื่อว่าเพื่อนเจ้าสาวทุกคนคงจะรักและเป็นกำลังใจ ให้เจ้าสาวคนนี้ ก็ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันบก
พร่องนะคะทางเจ้าภาพทางพ่อทางหนูดูแลไม่ทั่วถึงในวันนี้ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย
เจ้าสาวที่อยู่บนเวทีนะครับชื่อว่านางสาวจุธาทิพย์นิ่มนวล
หรือว่ามะนาวนะฮะอายุยี่สิบหกนะครับ
ส่วนเจ้าเบ่าที่เขาพูดถึงเนี่ยเป็นชายหนุ่มนะครับ
อายุสิบแปดปีชื่อว่านายพาคินจุนเจิมหรือว่าคินนะครับ

มีเสียงการพูดคุยให้สัมภาษณ์เจรจาอะไรมาหมดแล้ว

แต่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ฝั่งของเจ้าสาวเนี่ยจะเป็นตัวเจ้าสาวเองหรือว่าญาติของเจ้าสาว
บอกว่าตกลงกันว่าจะแต่งงานกัน
สินสอดสองแสนกว่าบาท

ก็ยอมก็ไม่ว่าอะไร
ถึงวันก็จัดงงจัดงานเจ้าเบาเนี่ยหายไปเลย
ก่อนหน้าวันงานหนึ่งวันโทรไปถามทางญาติเจ้าเบ่า

ยังเปิดเผยข้อมูลผ่านสังคมออนไลน์
งานมันต้องเกิดมันมาขนาดนี้แล้ว

ที่หน้าตาคล้ายกัน

จ่ายมาล้านหนึ่ง บอกว่าได้

ว่าจ้างเท่าไหร่บอกล้านหนึ่ง

บอกว่าที่พูดไปอย่างนั้นเนี่ย

คือตัวคุณอาคนนี้เขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะ

แต่เขาพูดในลักษณะที่ว่าเป็นแกนประชด
เพราะว่าอยากจะให้ว่าที่เบาสาวคู่นี้
เขาไปคุยกันเองเพราะว่าไม่อยากจะให้เขาทะเลาะกัน

เพราะตัวอาก็บอกอาก็รู้ว่าตัวผู้ชายเนี่ย

ส่วนชายหนุ่มนะครับ

บอกว่าถึงไม่ใช่เจ้าสาวที่สวยที่สุด
แต่จะเป็นเจ้าสาวที่เข้มแข็งที่สุด
สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าทำไปทำไม

รักป่ากับแม่ที่สุด

สถานบันเทิงชื่อย่อฮอนกฮูกอยู่บ่อย
รวมทั้งไปหาผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วย

ไปเจอเฟซบุ๊คของเจ้าบ่าวเนี่ยพาคินจุนเจอ

แอมมี่ผู้หญิงคนนี้

คบหากันจริงกับคินคนนี้ค่ะ

เขาก็ชี้แจงผ่าน

บอกว่าเขาไม่ได้อยากแต่ง

ว่ามันต้องมีอะไรมากมายกว่านั้นอย่างแน่

นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
หลังจากคลิปการขอโทษ

แต่วันนี้เจอกันหมดแล้ว

จากทั้งสองฝ่ายเลยว่าใครเป็นใครอะไรยังไงกัน

มีประเด็นเรื่องของความสัมพันธ์กัน เรื่องของการโกหกกัน เรื่องของการตั้งครรภ์ หลายเรื่องเลยค่ะทีนี้มาดูประเด็นเรื่องของคุณอาของว่าครับ อืม เออ

ก็เป็นประเด็นที่ว่าที่ครอบครัว
ของมะนาวเนี่ยที่บอกว่าอะ

แล้วคุณอาก็ลอยตอบไปว่าช่วยได้
มาครับครอบครัวของเจ้าสาวก็ถามว่า

ครับก็เราได้ไปสัมภาษณ์

เอามาให้ไปร้านผมก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะผมมีภาระผมมีงานมีการทำครับ
ผมมีผมมีสิ่งภาระของผมอยู่แล้วแล้วก็ผมเข้ามาคุยตรงนี้เพราะว่า
ผมออกตัวให้หลานผมเพราะว่าผมเป็นคนติดต่อกับมะนาว
แล้วก็คือมะนาวพาคินเขาเทงานเราก็พยายามจะรับรู้
แต่มันเป็นไปไม่ได้ครับมะนาวทุกสิ่งทุกอย่างงานมันเกิดขึ้น
เราก็ต้องรับผลตรงนั้นมันคือมะนาวก็รับผลของเขา
เราก็รับผลของกระแสสังคมอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ
เพราะว่างานแต่งครับมันต้องทำด้วยคนสองคน
ได้ความรักขึ้นมานะครับมันไม่ใช่เป็นการฝ่ายใดฝ่ายเดียว
มันเป็นไปไม่ได้ครับน้องมะนาวเนี่ยผมก็ พูดเลยว่าฝากขอโทษนะครับ
ขอโทษขอโทษน้องมะนาวจริงเพราะว่า จริงผมก็ไม่อยากให้เกิดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ผมอยากให้งานมันเสร็จรู้ร่วงไปด้วยดีนะครับแต่ว่าในเรื่องของเรื่องคือขอให้มะนาวนะครับอ่า
เอาคำพูดของอาคนนี้ไปคิดนะครับว่าเรื่องที่เกิดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรนะครับ
มันเป็นเพราะเป็นเพราะเรา คุยไม่เข้าใจกันหรือเพราะเราไม่รักกันหรือว่าเรื่องอะไรนั้น
ขอให้มะนาวไปไต่ตองเอาเพราะว่ายังไงเราก็ผิดอยู่แล้วนะครับ
มะนาวก็มีผลกับเขาเขาก็เสียหายนะครับเราก็เสียหายไม่มีที่ยื่นในสังคม
อันนั้นเราก็ยอมรับผิดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมันอยู่แล้วนะครับ
มันยึดขึ้นอยู่กับคนสองคนผมไม่ขอพูดตรงนี้ดีกว่าไม่พูด
ผมก็พูดไปเดี๋ยวมันเป็นการเหมือนเหมือนเผาตัวเองครับ ผมขอให้ข่าวแค่นี้ครับ

เราขึ้นภาพคู่ให้ดูว่าทำไมต้องเป็นอาคนนี้ เออหน้าเหมือนกันจริงนะ ค่ะ
ก็คล้ายก็คล้าย เนี่ยค่ะ นะคล้ายๆกันเลยนะ คุณเฮินอะไรนี่ดูใกล้เคียงกันเลยอะระหว่างเจ้าบ่าวคินกับคุณอาที่ว่าทางเจ้าสาวบอกว่าเออมาเป็นเจ้าบ่าวให้ก่อนได้ไหม เนี่ย อืม
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับครอบครัวของว่าที่เจ้าบ่าว ในคินแล้วก็ไปคุยกับทางครอบครัวของว่าที่เจ้าสาวที่ถูก เจ้าบ่าวแบบไม่มางานเนี่ยนะคุณมะนาวเนี่ยนะไปคุยกับทั้งสองฝั่งนะคะ ครับอืม
ที่บ้านของนายพาคินที่จังหวัดราชบุรีค่ะนักข่าวของเราไปเจอกับคุณปู่นะคะคุณปู่ฉลอมจุนเจิมนะคะ
คุณปู่ก็โชว์เลยว่ามีเนี่ยมีต้นอ้อยต้นกล้วยผ้ารับไหว้ซองเงินที่ใช้ในขบวนแห่ขันหมากนะก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวของเราดู
แล้วก็บอกว่าคือช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาค่ะน้องมะนาวเนี่ยมาหาที่บ้านแล้วก็ถามหาพาคิน
คุณปู่ก็บอกว่าน้องมะนาวบอกกับปู่เองนะว่าเนี่ยน้องมะนาวท้อง
มะนาวไปบอกกับปู่ว่าเนี่ยท้องกับพาคินอยากให้พาคินรับผิดชอบ
ก็เลยให้พาญาติพี่น้องไปตกลงเรื่องค่าสินสอด ก็เลยเดินทางไปพบกับครอบครัวของมะนาวนะคะ
ครอบครัวของมะนาวเรียกสินสอดสองแสนบาทแล้วก็ทองคำน้ำหนักสี่บาท อืม
โดยคุณปู่บอกว่าก็ครอบครัวของมะนาวบอกเองว่าเดี๋ยวทางครอบครัวมะนาวจะออกเองทั้งหมด
แล้วก็กำหนดวันแต่งงานแต่พอใกล้ถึงวันแต่งงานมะนาวมาบอกว่าเงินไม่พอ
ให้ทางพาคินช่วยหน่อยหนึ่งแสนบาท ทางครอบครัวพาคินก็เลยบอกว่ามีไม่พอ
มีหกหมื่นบาทแค่นั้นก็พร้อมจะช่วยเนี่ยหกหมื่นบาท
แล้วก็เลยเรียกครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาตกลงกันว่าเดี๋ยวจะยกขันหมากไปสู่ขอ ยี่สิบสอง กรกฎาคม
แต่พอถึงวันงานคุณปู่บอกว่าก็หลานหายตัวไป ติดต่อไม่ได้
ครอบครัวก็เลยไม่ได้ยกขันหมากไปตามที่ตกลงกันคุณปู่ก็เลยโชว์ไงคะว่าจริงแล้วเตรียมไว้แล้วนะ
ขบวนขันหมากอะต้นอ้อยต้นกล้วยอะไรเนี่ย คุณปู่บอกเตรียมไว้หมดแล้วแต่หลานไม่มา นี่ไง
ไม่ใช่ว่าญาติญาติเขาจะเบี้ยวอะไรด้วยคือเจ้าบ่าวเนี่ยหายไปเอง
ใช่คือหลานไม่มาคุณปู่เลยว่าแล้วปู่จะเอาขันหมากขบวนขันหมากไปยังไง เนี่ยค่ะ ครับ
ก็ติดต่อหลานก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เรื่องที่เกิดขึ้นคุณปู่บอกว่าก็ยอมรับผิดนะคะ
ทางครอบครัวยอมรับผิดทุกอย่างก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์จะจบยังไงอะ
เขาก็ได้โอนเงินไปให้เจ็ดพันเป็นค่าขนมแห่ขันหมากแล้วด้วย
คุณปู่บอกแบบนี้ก็สั่งขนมขนมอะไรเอาไว้คุณปู่ก็จ่ายเงินอะไรไปแล้วเนี่ยค่ะ

ก็บอกว่าจัดการเงินทั้งหมดคราวนี้มาถึงวันที่จะแต่งแล้ว
เพราะว่าเงินเขาไม่มี อ้าวไม่มีมีปัญหาสิใช่ไหม
ผู้หญิงบอกว่าไม่มีเงินเข้ามาที่บ้านได้เลย
ว่าไม่มีเงินเงินไม่พอ
เขาบอกให้ผมออกให้แสนนึงผมบอกผมเป็นไปไม่ได้
ผมบอกว่าผมไม่มี ถ้าผมจะเอาเป็นไปได้ผมก็มีแค่หกหมื่น
ผมช่วยได้แค่นี้ละผมเรียกพ่อแม่ผู้ชายมา
ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันเขาไม่มีตังค์เอาไม่มีตังค์ผมตัดปัญหาไป
ผมมีอยู่หกหมื่นผมจ่ายเลยผมให้เลยพรุ่งนี้ผมไปเป็นขมาก
แต่ขันมาไปใช่ไหมผมก็จัดไปนี่แหละผมจัดไว้ตรงนี้แหละ
แค่นั้นนะผมมีแค่นั้นแหละคือ
คือสรุปว่าตอนแรกเงินสองแสนเนี่ยฝั่งนู้นบอกว่าจะออกจะออกให้หมดเลย
หมดเลยทั้งเงินทั้งทองด้วยใช่สิเขาต้องการเจ้าบ่าวอย่างเดียว
ต้องการเจ้าบ่าวอย่างเดียวแล้วฝั่งนู้นบอกว่าเขาเรียกฝั่งของผู้ชายมา
แต่ว่าพอถึงวันแล้วผู้ชายบอกว่าไม่มีเงิน
ก็ถึงสารศาสตร์ทั้งหมดนะเราจะจัดทำไมใช่ไหม
เราไม่ได้เตรียมอะไรเลยไว้เลยนะ เขาต้องการเจ้าบ่าวอย่างเดียว
ทำไมเขาถึงบอกเขาต้องการเจ้าบ่าวอย่างเดียวครับ
เขาต้องการตัวผู้ชายยังไง ตัวนี้เขาจะเอาแพ้เอาชนะกันเราก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยนะ
ผมไม่รู้ด้วยแต่ว่าเขาต้องการผู้ชายคนเดียว
อืมนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางฝั่งคุณปู่ ครับ
ของนายพาคินนะคะ ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปที่สถานที่จัดงานเลยอะค่ะ
ที่วัดพิกุณฑองที่สาราประชาคมนี่สถานที่จัดงานนะคะ
มีป้ายชื่องานนะคะวางทิ้งเอาไว้ ก็เลยไปคุย
ไปสอบถามจากพระภายในวัดนะคะพระสงฆ์ท่านก็บอกว่า
ครอบครัวของน้องมะนาวได้นิมนต์พระเก้ารูป
ไปสวดนิมนต์ทำพิธีงานมงคลสมรสนะคะแต่แล้วจู่
เจ้าภาพในงานก็มาบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าบ่าวก็จัดงาน

คือคนในงานก็ไปถามพระว่ามีแต่เจ้าสาวเนี่ย

พระท่านก็เลยบอกว่าไม่ได้หรอกก็ต้องเปลี่ยน
เป็นพิธีทำบุญขึ้นบ้านใหม่แทนก็แล้วกัน
เพราะคนมารอร่วมงานกันเยอะเลย
พระเองท่านก็บอกนะว่าเออแปลกใจไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยนะ
มาสามสิบปีแล้วเพิ่งเคยเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้

ส่วนที่บ้านของน้องมะนาวนะคะ ก็ไปคุยกับญาติญาติมา
นักข่าวของเราไปคุยแล้วก็ไปดูที่บ้านมา
ก็มีข่าวของเครื่องใช้ มีซุ้มถ่ายรูปสำหรับคู่บ่าวสาว

บางส่วนยังอยู่ในบ้านอยู่เลยนะคะโต๊ะเต๊ะอะไรยังอยู่เต็มเลย ก็ไปคุยกับคนในบ้าน คนในบ้านก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรก็บอกว่าไม่ สะดวกไม่สะดวกที่จะคุยกับนักข่าวของเรา ครับ อืม
นายบัญเจิดจันทราเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งค่ะเขาให้ข้อมูลกับเรานะคะ
เขาบอกว่ารู้จักแล้วก็สนิทกับมะนาวมาสักพักนึงแล้ว
แล้วก็เล่าว่ารู้จักกับพาคินในสถานบันเทิงแห่งหนึ่งมะนาวเล่าให้ฟังว่าก็ชอบพอกัน
ก็เลยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันจนไม่ได้ป้องกันจนตั้งท้อง
พอท้องปุ๊บน้องมะนาวก็เลยอยากให้พาคินเนี่ยรับผิดชอบ
มะนาวก็เลยมาจ้าง มาจ้างนายบรรเจิดที่เป็นเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งเนี่ยค่ะให้จัดงานให้
จ่ายทั้งหมดว่าหลายแสนนะ มีทั้งค่าการจัดงานเลี้ยงค่าแต่งหน้าเจ้าบ่าวเจ้าสาว ไหนจะชุดแต่งงาน ถ่ายพรีเวดดิ้งแต่น้องมะนาวก็บอกว่าเอาเฉพาะบางส่วนก็พอ
เนี่ยค่ะก็รวมทั้งหมดประมาณสี่หมื่นน้องมะนาวก็พาพาคินไป
ไปถ่ายพรีเวดดิ้งกันก็อย่างที่เห็นว่ามันมีรูปมีรูปพรีเวดดิ้งออกมาจริง
ตัวนายบัญเจิดเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งก็บอกว่าก็เห็นอยู่นะว่าตลอดเวลาที่ทั้งคู่คบกันเนี่ย
มะนาวก็บ่นให้ฟังตลอดว่ามีปัญหากับพาคินเพราะพาคินมีแฟนอยู่แล้ว
แล้วก็งานแต่งงานที่จัดขึ้นเนี่ยก็จัดเป็นพิธีเพื่อให้ครอบครัวสบายใจ
ก็เลยต้องหาเงินมาจัดงานเองเพื่อให้ครอบครัวสบายใจ
ตัวเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งยังบอกเลยว่าก็สงสาร
ฟังข้อมูลจากน้องมะนาวแบบนี้ก็สงสารทั้งคู่
แต่ตอนนี้คือยอดค้างอยู่ประมาณห้าหกพัน
ที่เหลือส่วนหนึ่งคือจ่ายมาแล้วบ้าง แล้วอย่างนี้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
แล้วยอดค้างที่เหลือเราจะทำยังไงครับผม ก็ที่ที่นี่จะไม่ซีเรียสนะ
เพราะว่าน้องมะนาวเขาก็มาที่นี่ก็สนิทสนมที่นี่ดีแล้วก็เออก็เหมือนแบบ
เขาก็เรียกคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยสนิทกันเรื่องค่าใช้จ่าย
ถ้ามีปัญหาที่นี่ก็จะไม่มีปัญหาถ้าถ้าจ่ายไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไร
ถ้าเขามีปัญหาเพราะส่วนหนึ่งเขาจ่ายมาแล้วเราก็ไม่ได้ขาดทุนอะไรมากมาย
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้เสียหายมากมายหรอก
เราก็ช่วยได้เจ้าบ่าวก็น่าเขาน่าจะมี มี มีแฟน แฟนอยู่อยู่แล้ว
อะไรสักอย่างประมาณเนี้ยฮะ แล้วแล้วมะนาวก็เกิด
ท้อง อ่าฮะแล้วก็เหมือนว่า แฟนเขาก็ต้องรับผิดชอบ
เขาก็มามาแต่งกันอย่างเงี้ยเขาบอกไหมครับว่าเขาคบกับแฟน
ได้เมื่อไหร่แล้วไปเจอกันได้ยังไง ก็เจอในสถานที่ท่องเที่ยว
ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชอบพอกันแล้วเขาก็ได้กัน
จริงเรารู้ตอนจบตั้งแต่แรกแล้วผู้หญิงเขาไม่เรียกร้องอะไรมาก
เขาขอให้ผู้ชายแค่มาแต่งแล้วเหมือนว่ากู้หน้าพ่อแม่เขาแค่นั้นเอง
เขารักพ่อแม่เขามากเพราะพ่อเขาไม่รู้เรื่องเลย
เขาไม่อยากให้พ่อเขารู้พ่อเขาเป็นโรคหัวใจ
เขาไม่อยากให้พ่อเขารู้เรื่องราวเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะพ่อเขาก็บอก
เหมือนว่าให้มาตบมาแต่งกันก็คือจบแล้วมะนาวก็ขอแค่วันแต่งวันเดียว
ก็คือจะเลิกกันหรืออะไรเขาไม่ได้ว่าอะไรขอให้รู้ว่าที่มาที่ไปของของท้องคือใคร
คืออะไรยังไงแค่นั้นเอง อ่านี่เป็นการเล่าเรื่องของบุคคลรอบข้าง ค่ะ